แต่ก็ไม่คิดว่าจะกลายเป็นที่โดนรุมสกรรม
เออไม่น่าเชื่อเพราะว่าโรงเรียนมันน่าจะเป็นที่ปลอดภัย
ที่ผู้ปกครองต้องสบายใจและลูกไปเรียนรับรองไม่มีปัญหาแน่
และเหตุการณ์นี้คนเป็นพี่ชายค่ะเป็นคนโพสต์เลย
โพสต์เดือดเลยบอกว่าน้องชายไปเรียนแท้
แต่ทำไมกลายเป็นถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย
แล้วตัวพ่อแม่เองบอกว่าทำใจไม่ได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ทำไมลูกถึงโดนทำร้ายแบบนี้วอนขอความเป็นธรรม

ในขณะที่น้องชายวัยสิบหกปีของเขาซึ่งใส่ชุดกางเกงขายาวเนี่ยนะ
เดินอยู่ในสนามย่าแล้วถูกกลุ่มวัยรุ่นชุดนักเรียนขาสั้นเดินตามหลังมา
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นปรีเข้าไปชกที่ใบหน้าจนล้มลงกับพื้น
โดยพี่ชายระบุข้อความว่าในเมื่อน้องชายคนเล็กโดนแบบนี้
พี่ชายอย่างเราควรต้องทำยังไงดีครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปสอบถามชายที่ถูกทำร้ายในคลิปนะคะ คือนายรัฐภูมิอายุ สิบหก ปี
ประมาณช่วงสี่โมงเย็น เขาเนี่ยไปหาครูและเพื่อนที่โรงเรียนเก่า
แล้วก็นัดไปกินหมูกระทะกันขณะกำลังจะกลับ
ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นมาจากไหนไม่รู้วิ่งเข้ามาชกค่ะ
คนที่ชกคนแรกเขาจำได้ว่าเป็นพี่ของคนที่เขาเคยมีเรื่องด้วย
แต่คือเรื่องมันจบไปแล้วไง
วันเกิดเหตุพี่ชายของเขากลับพาเพื่อนมารุมทำร้ายเขาเอง
โดยที่ไม่ได้รู้จักกันไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ตอนนี้เขาถึงขั้นไม่กล้าออกไปเรียนนะคะ
เพราะกลัวจะถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้ทำร้ายเอาอีก
แม่ค่ะแม่ก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเสียใจที่ลูกชายถูกรุมทำร้าย
ส่งลูกไปเรียนหาความรู้แต่กลับมาโดนทำร้ายแบบนี้

และอยากให้ผู้ก่อเหตุมาดูแลเยียวยา
เพราะว่าตอนนี้ลูกชายเสียขวัญมากจริง

ให้ดูลูกดูหลานของตัวเองให้มากๆ
คือว่าทุกคนเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกอะ
นี่คือฝั่งหนึ่งก็อย่างที่บอกฝั่งที่
ผู้ถูกทำร้ายร่างกายเป็นคนให้ข้อมูล
แต่ก็แน่นอนเราก็อยากฟังอีกอีกฝั่งหนึ่งกัน
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงพาพวกมารุมทำร้ายแบบนี้
แต่ยังไงทำร้ายร่างกายกันมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกอยู่แล้ว

มีปัญหาก็ไปช่วยให้ผู้ใหญ่มาไกลเกลี่ยดีกว่า